คุณผู้ชมนึกถึงฝ่ายน้ำล้นออกไหม
ฝ่ายน้ำล้นแล้วผู้ชายสองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

จังหวะที่จะข้ามฝนตกลงมา
แล้วน้ำมันล้นฝ่ายพัดซัดมอเตอร์ไซค์และคน

แล้วจังหวะที่จะให้ดูภาพนี้บีบหัวใจมากนะคุณ
แม่ลงน้ำไป ตะโกน เนี่ยเอ็มกลับมาลองดูค่ะ อันนี้รองเท้าแม่บ่ ระวัง
แม่ระวังน้ำเด้อน้ำมันเชี่ยว น้ำมันวนกลับจังสิตัวนี้มันบ่ แม่ร้องไห้ลงน้ำไปตะโกนเรียกชื่อลูกชายเอ็มกลับมา

นี่แหละบีบหัวใจนะเห็นภาพนี้
ลูกชายนายพัทรเดชสายหยุด หรือว่านายเอ็ม
ลูกชายวัยยี่สิบปีเนี่ยนะคือตอนนี้ยังหายไปอยู่
แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่มากับเพื่อนไงจะข้ามฝ่ายน้ำล้น
ตรงสรรของอ่างเก็บน้ำห้วยพึ่งเนี่ยนะคะที่กาลสิน
ปรากฏว่ากำลังจะไปทำงานที่โรงน้ำแข็งคุณผู้ชม
ตอนนั้นน่ะขี่ข้ามสรรอ่างเก็บน้ำอะ น้ำมันพัดมันซัดลงไปในคลองส่งน้ำ
กลายเป็นว่าทั้งเอ็มแล้วก็เพื่อนจมหายไปนะ
แต่ว่าเพื่อนเอ็มไปคว้ากิ่งไม้มาแล้วก็รอดมาได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปคุยกับเพื่อนของเอ็ม
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมถูกกระแสน้ำพลัดตกลงไป
ผมตัดสินใจแล้วล่ะปล่อยจากรถก่อนปล่อยมือจากรถก่อน
แล้วก็ปล่อยให้ตัวผมเนี่ยไหลไปกับกระแสน้ำทีนี้พอไปเจอกิ่งไม้คว้าเลย
แล้วผมขึ้นมาได้รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูนะมันจะมีภาพมุมสูงแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าอ๋อ
ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยค่ะฝ่ายน้ำล้นคือน้ำมันไหลมาเชี่ยวมากแล้วอย่าท้าทายใช่นะว่าเอ้ย
ถ้าผ่านได้ ถ้าไป ได้ใช่โหมันอันตรายมากจริงค่ะ น้ำแรง มาก
ทีนี้ทางแม่ของเอ็มเนี่ยคุณผู้ชมเห็นมุมสูงนี่ไหม
แล้วเห็นตรงตรงที่มันเป็น ที่เป็นถนนมาไม่ใช่ตรงน้ำสีขาวๆนะ ที่เป็นถนน
ตรงนั้นแหละที่เขาพยายามจะฝ่าไปแล้วสุดท้ายจมหายไปนะคะ
แม่ของเอ็มคุณแม่ธิดาบอกว่าลูกต้องรีบเข้าทำงานก่อนหกโมงที่โรงน้ำแข็ง
ลูกคงไม่รู้หรอกว่ากระแสน้ำตรงฝ่ายน้ำล้นมันเชี่ยวกรากมากรีบไง
คือยังไงก็จะไปทำงานให้ทันก็เลยตัดสินใจขี่ฝ่าไป
พอรู้ว่าลูกจมน้ำโอ้โหช่วยกันออกตามหา
สิ่งที่เจอเนี่ยคือรองเท้าลูกข้างเดียวอะค่ะ เพิ่นบอกแม่วาง
ครับว่าสิไปไส ไปทำงานจ้ะไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเข้างานหกโมงเช้าจ้ะ งานนั่นล่ะจ้ะย่านบ่ทันเวลา ครับ เฮ็ดเฮ็ดงาน ครับ อืม เพิ่นได้แจ้งเหตุมาบ่ว่ามีน้ำไหลน้ำหยังเพิ่นได้แจ้งมาบ่ ยามมื้อเช้าฝนตกบ่ได้มีผู้ใดฮู้เพราะว่าคันแรกที่ตกไปก่อนหน้านั้นก็ก็เฮ็ดงานหม้องเดียวกันจ้ะ นอกจากรองเท้าข้างนึงที่เจอแล้ว
หัวอกคนเป็นพ่อค่ะคุณพ่อสุรยุทธ์
ก็บอกว่าผมพยายามจะตามหาลูกผม
แต่สิ่งที่ผมเจอเจอบังโครนท้าย
แล้วก็เจอป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชาย
ดูสิคุณผู้ชม คุณพ่ออายุห้าสิบแล้ว กอดชิ้นส่วนรถ โอ้โห
ไซค์ของลูกชายไว้อยู่แบบนี้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้นี่
กู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำเนี่ยนะคะเมื่อคืนเขาหากันถึงเที่ยงคืน
เลยนะแล้วด้วยความที่มืดด้วยน้ำเชี่ยวกรากด้วยก็ยุติไปก่อน
เช้านี้ลงค้นหาต่อเนื่อง

อุปสรรคมันมีฝนตกเพิ่มลงมาด้วยน้ำก็ยิ่งไหลเชี่ยวกรากมากขึ้น
มวลน้ำบางส่วนในเช้าวันนี้เนี่ยไหลเข้าท่วมหมู่บ้านในพื้นที่ด้วย
กู้ภัยต้องถอนกำลังไปช่วยชาวบ้านก่อนอพยพหนีน้ำก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องระดมกำลังค้นหาต่อไปด้วยนะคะ